คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกครับที่มีการฝึกซ้อมย่อย
การฝึกซ้อมนั้นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
โดยมีประชาชนกับนักท่องเที่ยวนั้นไปร่วมชมความงดงามของเรือพระราชพิธีริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ตลอดริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามีประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติไปรอชมความสวยงามของ
ขบวนเรือพระราชพิธีซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของโลก
ในจุดที่มีขบวนเรือพระราชพิธีจะเคลื่อนผ่าน
ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับ
ในการฝึกซ้อมย่อยครั้งที่หนึ่ง
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ให้กับลูกค้านักท่องเที่ยวได้รับทราบแล้วก็มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับด้วย
เช่นเดียวกันกับที่ท่ามหาราชนะครับมีประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ไปร่วมชมขบวนเรือพระราชพิธีต่างก็รู้สึกประทับใจที่ได้สัมผัสบรรยากาศจริง
และตั้งใจจะมาชื่นชมความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธีครับ เป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์นะคะแล้วอย่างปีหนึ่งก็น่าจะมีแค่ครั้งเดียวแล้วอย่างหนึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของไทยเรา ขนาดคนไทย เราเป็นคนไทยเราก็ควรจะต้องมาดูมาสัมผัสตรงนี้ใช่ไหมคะต่างชาติเขาถึงกับบินมาถึงที่นี่เพื่อที่จะมาดู ครั้งเดียวเหตุการณ์ครั้งเดียวของปีที่ที่ประเทศไทยเรามีอะค่ะเราก็เลยแบบว่า เราสม
ควรคนไทยเราก็สมควรจะเข้ามาดูมากกว่า ที่จะให้แบบต่างชาติเขาเข้ามาดูแทน พระราชพิธีนี้ผมก็เคยดูแต่ส่วนใหญ่ในทีวีนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสและยืน อยู่ ข้างแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ

โบราณราชประเพณีแบ่งออกเป็นสี่ริ้วสี่สายหากนับรวมสายพระราชยานซึ่งเป็นสายกลาง

ถือเป็นการซ้อมเต็มรูปแบบครั้งแรกที่มีเรือพระราชพิธีทั้งห้าสิบสองลำ
รวมทั้งเรือพระที่นั่งสี่ลำประกอบไปด้วย
เรือพระที่นั่งอนันตนาคาราช
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
เรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง
และเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันรัชกาลที่เก้า
จะได้ลงฝึกซ้อมในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นครั้งแรก
โดยใช้กำลังพลฝีภาย สองพันสองร้อย นาย
รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังและกรมศิลปากร
ร่วมในการฝึกซ้อมด้วย
ฝึกซ้อมนั้นเป็นไปตามลำดับพระราชพิธีจริง
ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
โดยเริ่มขึ้นในเวลาสิบห้านาฬิกา
กำลังพลฝีภายได้พายเรือเข้าประจำจุด
หัวขบวนเรือพระราชพิธีอยู่ที่บริเวณธนาคารแห่งประเทศไทย
จากนั้นให้สัญญาณภายในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
พายไปยังฉนวนน้ำท่ามราชวรดิต
ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที
การฝึกซ้อมย่อยจะมีขึ้นเก้าครั้งครั้ง

และจะมีการฝึกซ้อมใหญ่เสมือนจริงวันที่ สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
โดยจะมีการควบคุมการจราจรทางน้ำ
ปิดการจราจรทางน้ำชั่วคราวทุกครั้ง
รวมทั้งในวันพระราชพิธีจริงก็คือ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพัน